โอ้โหช่วงนี้หนังน่าดูหลายเรื่องเหมือนกัน

แต่เห็นคุณชนะบอกตั้งแต่ช่วงที่แล้วว่า
เขาไม่ได้ให้คนดูไม่ใช่เหรอคะ
ฉายหนังให้ผีดู
อยู่ที่จังหวัดพิจิตร
อ้าวเนี่ยฉายกันแบบนี้ ไปสินั่งดูกันสบายใจเลยโอ้โฮมี

จริงที่สุสานที่นี่มีหลุมศพกว่าสามร้อยหลุมครับ

เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับ
ฉายหนังครั้งนี้นะครับถูกจัดขึ้นภายในสุสานมูลนิธิพิจิตรสามัคคี
สถานสงเคราะห์หมู่เจ็ดตำบลคลองขเชนอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตร
เจ้าหน้าที่ทางมูลนิธิเขาได้จัดการฉายหนังขึ้นในวันชิวอีก
หรือว่าวันเที่ยวของเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมา
เป็นการฉายภาพยนตร์ให้กับเหล่าบรรดาผู้วายชน
บรรพบรุษของคนไทยเชื้อสายจีนให้ได้ชมนั่นเอง
ใช้หนังแบบนี้มันเป็นเหมือนประเพณีนะเขาปฏิบัติต่อเนื่องกันมาทุกปี

เท่าไหร่คะ ห้าสิบเอ็ดปีแล้วน้องใบตอง

ก็ปีนี้นะครับการฉายภาพยนตร์มันก็มีสามเรื่อง

เรื่องป่วงเสี่ยงคือเป็นหนังไหว้เจ้าก่อน
จะต้องเริ่มต้นด้วยหนังแบบนี้ก่อน
จากนั้นเรื่องที่สอง ภาพยนตร์เรื่องตะเคียน

เรียกได้ว่าฉายหนังผีให้ผีดู
แล้วเรื่องสุดท้ายอันนี้สนุกหน่อย

จะได้หัวเราะกัน

แต่ว่าจริงหนังตลกนี่เงียบมากเลยนะเขาบอก
เป็นหนังตลกที่เงียบมากไม่มีเสียงหัวเราะสักแอะ
ถ้าลองมีสิคะดิฉันว่าคงจะแบบไม่มีใครอยู่แถวนั้นหรอกค่ะ
ก็จริงนะ
นั่นแหละใครอยากดูก็ไปดูนะ

ถ้าจะไปดูผมแนะนำอย่างพี่คนนี้

สบายใจแหละอยากดูก็อยากกลัวก็กลัว

นานมาก ใช่เอามาให้ดูกันนะจ๊ะได้